จากสาวเท่มาต่อกันที่สาวแซ่บคนนี้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดโดนอาถรรพ์กองละครเรื่องนึงเขาให้คุณผู้ชมค่ะ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับตัวเอง
น้องบอกร้องอุ้ยเลยคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งละครที่เชอเบลเขาเล่นเนี่ยก็คือเรื่องพิศวาสข้ามภพคือปกติเนี่ยนะเชอเบลเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ได้เล่นละครแนวพีเรียดอยู่แล้วแหละละครเรื่องนี้เป็นละครแนวโรแมนติกระทึกขวัญซึ่งละครเรื่องนี้เป็นละครที่มีเนื้อเรื่องข
แม่ย่าวังตะเคียน โดยในวันบวงสวงเนี่ยเขาก็ยกกองมาบวงสวงกันที่วัดราชสัทธาธรรมหรือว่าวัดบางชันที่พี่แจ๊กกะรีนไปมา
โดยละครแต่ละเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เชอเบลเนี่ยเขาจะได้เล่นแต่แนวพีเรียดแนวย้อนยุคแล้วก็แนวลี้ลับอยู่บ่อย
ซึ่งเรื่องนี้ก็เหมือนกันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเชอเบลเล่าให้ฟังนะคะถึงอาถรรพ์สุดลึกลับของกองถ่ายเรื่องนี้หลายๆเหตุการณ์
หรือจะเป็นตอนที่ยืนยืนคุยกันอยู่ปกติธรรมดานี่แหละแต่จู่ไฟดับพลึบต่อหน้าต่อตาเลยคุณผู้ชมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเชอเบลบอกว่าพี่หนูเนี่ยนะไม่ใช่คนกลัวผีแต่ก็ไม่เคยลบหลู่ค่ะ
ยืนคุยอยู่ดีๆก็ไฟดับพับแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เจอบ้างแต่ว่าเราเราก็แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลัวหรืออะไรอยู่แล้วค่ะก็เลยแบบว่าก็ก็แบบเป็นเรื่องที่แบบตื่นเต้นดีอะไรเงี้ยเป็น เป็นเขาเรียกว่า
Best of the day ของแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ชมของแบบนี้ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่นะไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอก
แต่คือถ้าคิดอีกแง่อาจจะเป็นแบบความผิดพลาดทางเทคนิคก็ได้

พี่พลอยเล่ามาตั้งนานเสียอารมณ์เลยคิดว่าจะมีตัวเลขบ้าง
พลาดไปนิดนึงไม่ได้ถามมา